กลับมาที่เรื่องเมาแล้วขับอีกสักทีก็แล้วกัน
ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ครับตำรวจจับคุณตา
คุณตาอายุเจ็ดสิบสามแล้ว เมาแล้วขับ เมาจริง ค่ะ โอ้
เพราะว่าปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึง
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกในข่าว นายขันอำมาตย์อายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับตำรวจภูทรบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
จับตัวได้ขณะที่ขับรถพาผู้โดยสารไปส่ง
ซึ่งจากการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายพบว่าพบว่าพบว่า

อ่าเดาอย่าอย่าอย่าเพิ่งเอาภาพ มานะอย่า เฉลยนะ นี่เป่า ปูดนะเป่าปูด
น่าจะสัก ร้อยห้าสิบอะ คือเกินแน่นอน อะ ร้อยห้าสิบ

คุณตาอายุเจ็ดสิบสามเมาเป่าได้สองร้อยห้าสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ

ถือว่าอันตรายเสี่ยงมากการเกิดปฏิเหตุบนท้องถนนครับ
ตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดีในข้อหาเมาแล้วขับ

บนถนนทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดสายสระบุรีหล่มศักดิ์นะครับ
ทั้งฝั่งขาขึ้นมุ่งหน้าตัวเมืองเพชรบูรณ
และฝั่งขาล่องมุ่งหน้ากรุงเทพมหานคร

แล้วก็เดินทางไปในช่วงเทศกาล

ตำรวจภูทรบึงสามพันก็พยายามคุมเข้มกวดขันวินัยจราจร
ในช่วงเจ็ดวันระวังอันตรายของเทศกาลปีใหม่
แล้วก็เน้นย้ำห้ามเมาแล้วขับซึ่งล่าสุดที่เพชรบูรณ์นะครับ
คุณผู้ชมฮะพบว่าต้องดำเนินคดีเมาแล้วขับ
กับคนไปแล้วถึงสองคนด้วยกัน แน่แค่เริ่มก็นะฮะ อืม
แต่ละจังหวัดก็มีอุบัติเหตุแล้วนะ
มีคนเมาแล้วนะช่วยกันดูนะ
หลังจากนี้นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ
เสาร์อาทิตย์ถนนสายรองระหว่างหมู่บ้าน
อันนี้คือแบบจากสถิติปีที่ผ่านมานะคะ